คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ
คือมีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งไปชนรถกระบะก่อนชนท้ายเขาแล้วถอยแล้วหนี
หนีแล้วไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์รับจ้างแต่ต้องสังเกตดูนะคะว่าคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขารอดมาได้แบบบุดหวิดรอดมาได้ยังไงเดี๋ยวไปดูภาพค่ะ
เนี่ยพี่บุ๊ค คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชม คงสงสัยว่าเอาคนขี่อยู่ไหนโอ้โหเขา ลาก

ใช่ค่ะรถกระบะคันนี้คือชนรถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วลากเขาไปไกลแบบนี้

สุดท้ายกระบะคันนี้หนีไม่รอดถูกตำรวจสพบางบ่อสมุทรปราการ
ตามไปจับค่ะไปจับได้ที่ถนนสายเลี่ยงเมืองก่อนข้ามคลองสำโรง
ผู้เสียหายที่ถูกกระบะคันนี้ชนก็รีบตามไปนะคะครับ

ที่คุณผู้ชมจะเห็นภาพว่ากระบะสีขาวคันนี้ไปชนรถจักรยานยนต์ดูสภาพหน้ารถเขา

เขาไปชนรถกระบะมาก่อนคันนึงพี่บุ๊ค

กระบะมิซูบิชิค่ะถนนเทพรัฐขาออกกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด
เจ้าของมิซูบิชิคันที่ถูกชนคันแรกคือคนนี้นะคะ
เล่าให้ฟังว่าเขาขับรถอยู่ดีนะมองกระจกหลังเห็นกระบะสีขาวขับมาเร็ว

ขับสายไปสายมาเขาก็เลยชะลอกะว่าแซงไปเลยให้แซงไปก่อนเลย

แต่กลายเป็นว่าไปชนท้ายรถเขา

พุ่งหนีแล้วยังไงแล้วก็ไปชนต่อไปชนรถจักรยานยนต์
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
นายสำริทแสงอาทิตย์คนขี่
เขาบอกว่าโอ้โหวินาทีนั้นได้ยินเสียงกระบะขับมาเร็วมาก
มองไปด้านหลังรู้เลยว่าชนแน่ชนแน่
ตัดสินใจกระโดดเลย
กระโดดออกจากรถจักรยานยนต์ของตัวเองแล้วก็ทิ้งรถเอาไว้เลยนะคะ

ใช่พี่บุ๊คถ้าไม่กระโดดเขาบอกว่าเขาคงไม่รอด

ก็เจ็บฟันเจ็บอะไรเพราะกระโดดลงมาเนอะ
เขาบอกนี่เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูกมาก

แล้วถามว่าทำไมกระบะสีขาวคันนี้ต้องไปชนเขาไปเรื่อยแบบนี้
สุดท้ายพอจับได้ค่ะยังให้การวกวน
จับใส่กุญแจมือตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

พี่บุ๊คดู พี่บุ๊คดูในรถเขาแอร์แบ็คแตกอะ คือชนแรง เมาหนักแน่เลย ชนแรงนะฮะ
นี่ค่ะก็ต้องรอสั่งเมา
ถึงจะนำตัวไปสอบปากคำและดำเนินคดี
เมาแล้วขับขับรถโดยประมาทและข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ

แล้วเป็นเหตุเกิดขึ้นกลางเมืองเลยนะ

มีนักข่าวไปถามด้วยนะว่าพี่วินแขวนอะไร

บอกวินหมายเลขอะไรไหมคะวินเบอร์ห้าเกี่ยวไหมคะ